ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรา
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ
คนนี้มาจากอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ไฟต์ชนะ ห้าสิบเก้า ไฟต์
เสมอสิบขออภัยครับ

เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบึงสามัคคี

ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ไฟล์ชนะ หกสิบเก้า ไฟล์

ลูกคลองกลาง เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการแล้วนะครับโอ้โหสามคู่ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า
ซุปเปอร์โบนัสไปแล้ว สาม คนครับแม่จับตาดูดีๆครับว่าคู่ที่สี่รองคู่เอกของรายการนี้จะเดือดอีกหรือเปล่าครับ
วีโก้ลูกคลองกลางกับพยัคฆ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่งครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับสำหรับเพชรวีโก้ลูกคลองกลางครับชื่อเดิมนั่นก็คือพญาเสือดำสอสมหมาย วันนี้เขาจะมา
เจอกับเพชรน้ำหนึ่งพยัคฆ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่งครับในรุ่นพิกัด หกสิบสอง ครึ่ง หรือว่า หกสิบสองจุดห้า ครับทางด้านพยัคฆ์เล็กครับ
นายวรุษสายสมรครับจากอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมาวัย ยี่สิบสาม ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ
ล่าสุดเป็นแชมป์นะครับในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม

เพชรวีโก้ลูกคลองกลางครับหรือว่าพยัคฆ์เล็ก

สสมหมายนะครับนายกำพลพิมมาศครับยี่สิบสองปี
จากอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ล่าสุดแพ้น็อกให้กับโบวี่ลูกเมืองเพชรครับ
ในการชกแบบสามยก

ค่ายมวยลูกคลองกลางครับที่

ผู้ช่วยพิเชษ กลมเกลี้ยงครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลทรัพย์พุทธาอำเภอชนแดน

ครับผู้ที่ขึ้นมาถอดมงคลให้ครับนี่คือผู้ช่วยพิเชษกลมเกลี้ยงครับ คู่นี้นั้นน่าจับตาดูนะครับ
พยัคฆ์เล็กนั้นก็เป็นมวยหมัดคมต่อยหนักนะครับในขณะที่เพชรวิโก้หรือว่าพญาเสือดำนี่ก็ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแหละครับ
ส่วน ทางด้านมุมแดงพี่เลี้ยงนี่มีระดับยอดมวยอย่างเพชรอู่ทองอขวัญ เมือง ครับ โอ้ โ ห
เพื่อนร่วมค่ายครับวันนี้ มีน้ำใจขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้ครับ อ่า
เดินทางมาเชียร์ เพชรวีโก้ลูกคลองกลาง และก็ที่สำคัญนั้นมาเชียร์คู่เอกด้วยครับขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับ
เอาละครับ รูปร่างส่วนสูงนี่ได้ลอยเลยครับทางด้าน พยัคฆ์เล็กครับมีฝาแฝดนะครับคือพยัคฆ์น้อย

ก พยายามจะเตะขวาคืนโอ้ยแม่ซ้ายสูงครับ
คืนได้เหมือนกัน โอ้โหจังหวะดึงและตัดล่างของเพชรวีโก้ทำมาได้สวยครับโอ้และตบด้วยฮุกซ้าย มาแล้วครับ
เพชรวีโก้เริ่มออกอาวุธแม่โดยเฉพาะหมัดขวา

ดูครับทางด้านเพชรวีโก้ครับหรือว่าพญาเสือดำ
จะเบียดเข้าหาแล้วครับเพชรวีโก้ตัดล่างก่อน
พยัคฆ์เล็กเน้นที่แข้งซ้ายแต่ยังไม่เข้าเป้า
จะตบด้วยฮุกซ้ายและลงล่างครับตามสูตรครับ
จังหวะตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วลงล่างแล้วเผลอๆนี่มีหมัดขวาตรงเลยครับ

โอ้โหนี่ครับฟันล่างอีกแล้วครับหลวมไม่ได้ทิ้งด้วยหมัดขวา
เพชรวีโก้วงในตั้งแขนสู้
พยัคฆ์เล็กพยายามจะเด้งด้วยเขาซ้าย เด้งด้วยเขาขวา
ก่อในยัดด้วยเข่าครับโอ้ทีต่อทีครับ
โรดริโกเบียดมาโอ้ยศอกซ้ายอ่าแล้วตัดล่าง นิ่ง

วางด้วยแข้งเกี่ยวได้เททิ้งลงไปครับ โอ้โห

เพชรวีโก้เสียบด้วยเขาขวาหมดยกที่หนึ่งครับ
สามารถติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

วันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

มาลุ้นความมันครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
ในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม
กับศึก Quest for Greatness นะครับ

คูรงครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชค
สดจากกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย

ปัจจุบันเดชดำรงสออำนวยสิริโชค

รายได้เงินเดือนนี่หลักแสนครับ

บนเวทีว่ากันต่อครับโอ้

จิ้มลำตัวพยัคฆ์เล็กตีซ้าย

จังหวะนี้หิ้วปีกได้แต่ตีไม่ได้ครับ
เพชรวีโก้โอ้โหซ้ายของพยัคฆ์เล็กครับ

โอ้จังหวะเสียบก็เจอเหลี่ยมของพยักษ์เล็ก
เพชรวีโก้พยายามใช้เหลี่ยมบ้างและเสียบด้วยเขาซ้าย

เพชรก็หมุนเหลี่ยมแล้วเด้งด้วยเขาขวาเลยครับ
การแยกออกมาครับดูครับไม่มีใครถอยครับ
ถีบ ขยับมาง้างไม่ออกเสียบซ้ายแลกกัน
แล้วแทงขวาครับเพชรวีโก้เด้งตี
โอ้โหแกเด้งตีแต่ละดอกแต่ละทีครับเพชรวีโก้เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
ประเภทเล็กแต่พริกขี้หนูเลยครับ
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายพยักเล็กล็อกใน
ล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวา
เป็นรองแค่ช่วงชกครับทางด้านเพชรวีโก้
หักมาตีด้วยเข่าขวาเลยครับได้เหลี่ยมครับจังหวะนี้
โอ้โหมันจริงครับเดือดอีกแล้วครับ
เพชรวีโก้เบียดเข้ามาพยักเล็กพยายามจะเสียบซ้าย
เพชรวีโก้วางด้วยแข้งขวา จังหวะตัดล่างแล้วเสียบด้วยเข่าขวาโอ้เจอเข่าเข่าซ้ายสวน ดูครับแม่รัดเอวเด้งตีได้
ชัดเจนจะแจ้งจริงๆครับ ขยับมาซ้าย
เพชรวีโก้เบียดตบอุ้ยตบด้วยขวาดักอ้าวเจอแข้งสวนเข้าไป

พยัคฆ์เล็กตีคืนครับ โอ้พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว

แต่พยักษ์เล็กก็พยายามจะคืนด้วยแข้งซ้าย
เก็บได้ครับพยักเล็กง้างไม่ออกครับ
ติดตัวเร็วจริงครับดูครับเดินเบียดเดินชน
หน้าพยัคฆ์เล็กเจอแข้งขวา ดูครับตีด้วยขวาครับ

เพชรวีโก้เบียดเข้าหาอีก เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้ายแล้วล็อกใน
แล้วใช้เหลี่ยมเสียบด้วยเขาซ้าย
วงในแต่ละลูกครับแกแทงได้ชัดเจนจริงๆครับ
ขยับมาเพชรวีโก้แทงขวา พยัคฆ์เล็กพยายามจะสวนด้วยศอกครับตบด้วยศอกซ้าย ล็อกในตี
ยกที่สองครับเดือดอีกแล้วครับ เอาละครับฝากรายการร้องได้ให้ล้านเอาใจช่วยคุณพัชรีธรรมชัยครับ จากจังหวัดอุดรธานี
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วซึ่งคุณพัชรีได้เดินทางมาถึงเพลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสน บาทและสามารถร้องได้สำเร็จ
ติดตามชมรายการร้องได้ให้ล้านในวันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีหลังจาก
จบการถ่ายทอดสดโทรทัศน์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและข่าวในพระราชสำนัก ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ตบแม่ซ้ายตัดลำตัวครับ

คู่ขี้สูสีเบียดกันแบบนี้ครับ
คณะกรรมการเหนื่อยอีกแล้วครับ อ่า

นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับ

หรือจะเดินทางมาชมที่มนตรีสตูดิโอ
ในซอยโพแก้วหรือว่าซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งได้นะครับ

โอ้ยกระตุกและแทงซ้ายครับ
เดินหน้าชนท้าดวลชวนแรกแล้วอ้าว
พอล็อกจะตีเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
ซ้ายซ้ายเจอขวาเอ้าซ้ายมาอีกที
โก้ล็อกใน ตีได้ตีด้วยขวาครับเหน็บเข้ามา
โอ้ลูกทีเด็ดของเพชรวีโก้เลยครับ
ล็อกล่างแล้วก็เข็นเข้าเชือกตีเลยครับ
พยายามจะวางแข้งขวาแม่พยัคฆ์เล็กโต้ด้วยซ้าย
ทีมงานของพยักษ์เล็กสั่งให้เดินครับ

คืนด้วยเข่าขวาอ้าวโอ้ยดูครับโอ้ย
เอาละครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับดอกนี้
เจอรัดล่างมาหลายครั้งพยักษ์เล็กเอาคืนบ้างครับ
สลับแทงซ้ายครับ แล้วล็อกล่างตีด้วยเข่าขวา
ได้ทรงครับได้อาการครับธนาพยักษ์เล็ก
ขยับเข้ามาเพชรวีโก้พยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวา
พยักเล็กพยายามจะคืนด้วยซ้ายครับพยายามจะโต้ด้วยซ้าย
แล้วครับได้เหลี่ยมเททิ้งเลยครับ
ทางด้านเพชรวีโก้ล้มลงไปครับ

แม่เตะไม่เข้าครับ สามสี่ ทีอ้าวยังเสียบได้ได้

โอ้จังหวะสุดท้ายครับตีแปะเข้าไปครับ
เบียดมาพยายามจะวางแข้งขวาแล้วตบด้วยมัดฮุกซ้าย
ยักษ์เล็กล็อกล่างโอ้ยแล้วเจอเข่าซ้ายของ

ขยับมาสลับแทงเอ้าเจอเหลี่ยมครับ

โอ้โหคู่ขี้สูสีเหลือเกิน
กรรมการพยายามจะแงะออกมาครับ

เปล่งแม่ ซ้ายกับขวา
กรรมการเตือนครับไม่เดินครับ

ตัดล่างหักล้มลงไปอีกแล้วครับ
แต่จังหวะนี้ล้มลงไปพร้อมกัน

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กับคู่รองของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
มีซ้ายประสานกับขวาครับ

ดูครับแล้วตัดล่างไถเอาจนล้มเลยครับ

ขยับมาเดินเข้ามาแทงซ้ายอีกที

แล้วเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวน

เพชรวิโก้สาดแข้งเอาคืนนะ

It's time for Fighter Prize. สนับสนุนโดย

นิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวง
แชมป์นิตยสารมวยตู้ มุมแดงรับไป

เต้นเมื่อไหรกอะไรมาก

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่นเราไป
เพชรวีโก้ลูกคลองกลาง
คุณผู้ชมครับคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์